ที่ชุมพรนะคะเสียแพร่ปลาคนนึงอยู่ก็หายตัวไป
ไร้ร่องรอยมากหายไปสามวันค่ะ

ปรากฏว่าไปเจอเป็นศพขึ้นอืดอยู่ในรถยนต์หน้าสุสานจีนนะคะ
ตำรวจภูทรปากน้ำชุมพรเข้าตรวจสอบเหตุพบผู้เสียชีวิตในรถยนต์
ใกล้กับบ่อดินบนเนินเขาบ้านคอหมูในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถยนต์เชฟโรเลตสีบรอนซ์ทอง
แล้วก็พบศพของนายสมเกียจประกฤษภูมิวัยห้าสิบเก้าปี

สภาพขึ้นอืดแล้วแมลงวันเกาะเต็มเลยนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วค่ะ
จากการสอบถามนายภัยรัฐชุนหาจินดาคนที่พบศพเป็นคนแรกเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาเนี่ยรับจ้างทำความสะอาดห่วงซุ้ย
สุสานจีนเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นรถคันนี้
่งหน้าขึ้นไปบนเขาซึ่งเป็นสุสานก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
คิดว่าเออคงมาทำความสะอาดเหมือนกันนั่นแหละ
วันต่อมาก็ยังเห็นรถคันเดิมจอดอยู่
แต่เปิดประตูรถเอาไว้และไม่เห็นใครในรถ
คิดว่าเจ้าของรถคงจะจอดไว้ไปทำธุระ
รถคันนี้ยังจอดอยู่ที่เดิมแถมได้กลิ่นเหม็นโชยมาด้วย
ชวนเพื่อนอีกสองคนบอกขึ้นไปดูกันหน่อยซิตกลงแล้วเจ้าของรถไปไหนอะไรยังไงกัน
อืดแล้วด้วยก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบ
บรรดายาดก็รีบเดินทางมาดูศพ
นะคะแล้วก็ยืนยันว่าศพนี้เนี่ยคือนายสมเกียจ
หายออกจากบ้านไปนานสามวันจริงด้วย
นายสมเกียจบอกญาติว่าจะไปทำความสะอาดห่วงซุ้ยประจำตระกูล

หลังจากนั้นก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลย
สุดท้ายก็กลายเป็นศพอยู่ตรงหน้าห่วงสุยเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะคะว่านายสมเกียจเนี่ยอาจจะเกิด

เพราะว่าเจ้าตัวมีประวัติป่วยด้วยโรคหัวใจ
แล้วก็เคยมีอาการวูบมาหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ